ในกลุ่มโรคที่คุณแม่คุณเชษเป็นนะคะ

จับตัวกันถูกต้องตัวกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ติดต่อ

เดี๋ยววันนี้พี่จะแสดงให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง

มาถึงแบบ โอ้ โอ้ เออ